งามไส้ ที่สมุทรปราการครับคุณผู้ชมครับ ทำไมอะ
นายกอบตถูกตำรวจปป เอาหมายสารไป
คดีเรียกรับสินบนเขาไปเจอไปค้นไปจ๊ะกันที่ไหน

เรียกเขาว่าจะต้องเสียเงินค่าถมดิน
ต่อเที่ยวต่อลูกบาทเมตรเท่าไหร่

โอ้เราไม่ได้ขัดขวางเธอ ผมก็จะขออนุญาตเชิญ
ที่พูดที่ได้ยินเสียงอยู่พันธบทเอกสมบัติมาลัยครับ
ท่านผู้กำกับการสองกองบังคับการปราบปรามการทุจริต
และประพฤติมิชอบหรือปปป นำหมายสารอาญาคดีทุจริตภาคหนึ่ง
เข้าจับกลุ่มนายชะลินอายุหกสิบสองปี
ท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตะบนบางปลา
และนางสาวพรมณีอายุ สี่สิบสี่ ปี ผู้ช่วยนะครับในตำแหน่งนักจัดการทั่วไป
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลครับในคดีเป็นเจ้าพนักงาน
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและเรียกรับผลประโยชน์หรือสินบน
จับได้ในห้องทำงานของท่านนายกอบตบางปลานั่นแหละช่วงสายของเมื่อวานครับ
ทำไมอะสินบนอะไรอะดูก่อนค้นก่อนค้นโต๊ะก่อน
ค้นโต๊ะหาหลักฐานก่อนเจอเงินสดครับ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาท
แล้วมีปืนลูกโม่ขนาดเก้ามิลลิเมตรกระสุนสิบเอ็ดนัด
สอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสองให้การนะครับ
ว่าเป็นบุคคลตามหมายจับแต่ไม่ฮะ ปฏิเสธครับ
ปฏิเสธในข้อกล่าวหาตามหมายจับจึงควบคุมตัวไปสอบสวนที่กองบังคับการ
ปปครับ ต่อมาในภูมิวิสารเกษมสุขนะครับ
เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.
สองหน่วยงานนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำงานด้วยกันคุณผู้ชมนะครับ
เปิดเผยการจับกลุ่มครั้งนี้ว่าได้รับการร้องเรียนจากผู้รับเหมานะครับ
ว่าถูกผู้บริหารของอบตแห่งหนึ่งในพื้นที่บางปลา
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเรียกค่าดำเนินการรวมกว่าสองล้านหกแสนบาท
แลกกับอะไรอะถ้ามีสินบนมันต้องแลกกับอะไร
แลกกับการออกใบอนุญาตขุดดินและถมดินครับ
ทั้งที่ปกติค่าธรรมเนียมตามกฎหมายเท่าไหร่
ที่เรียกค่าสินบนสองล้านหกเนี่ยค่าค่าธรรมเนียมตามปกติตามกฎหมายกี่บาท
บาทครับห้าร้อยบาท
กระทั่งผู้เสียหายต่อรองสองล้านได้ไหมกลมไปสองล้านได้ไหม
แต่ก็ยังถูกเรียกค่าดำเนินการอีกตารางเมตรละสามสิบบาทรวมเป็น สามแสนหกหมื่น บาท
จึงนำหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจปปครับ
อย่างไรก็ตามนะครับผู้ถูกจับกลุ่มก็ยังคงให้การปฏิเสธนะฮะ
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับก็
ถึงเวลาก็ต้องไปชี้แจงต้องเอาหลักฐานไปสู้กันครับ